วันพรุ่งนี้หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์จะแถลงผลการสอบสวนกรณีนายถาวรเสนเนียม
อดีตสสสงขลาของพรรคเปิดบ้านพักที่สงขลาให้นายสุเทพเทือกสุบรรณกับพรรครวมพลังประชาชาติไทย
ใช้เป็นสถานที่ปราศัยแล้วก็รับสมัครสมาชิกพักว่าจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับ
แต่แน่นอนว่าทุกฝ่ายกำลังจับตามองว่าไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรจะสร้างรอยร้าวให้เกิดขึ้นในพรรคประชาธิปัตย์หรือไม่

มีส่วนได้เสียโดยตรงคือ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
กลายเป็นเรื่องเคลือบแคลงใจเมื่อร้อยเอกทรงกรดชื่นชูผลหรือผู้กองปูเข็มที่อ้างว่าเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดพิษณุโลก
ยื่นหนังสือขอให้นายชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคตรวจสอบผลการหยั่งเสียงเลือกหัวหน้าพรรคที่ผ่านไปกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว
โดยอ้างว่ามีหลักฐานพบทุจริตที่อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีริคัน
โดยมีการกดลงคะแนนถึง ยี่สิบห้า คะแนน ให้หมายเลขหนึ่งคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ข้อมูลที่ได้ถูกตั้งข้อสังเกตจากนายนิพิษอินทรสมบัติรองหัวหน้าพักว่ามีใบสั่งจากใครหรือไม่
เนื่องจากผู้สมัครอย่างเสียงเลือกหัวหน้าพักทุกฝ่ายยอมรับผลคะแนนแล้ว
และเมื่อตรวจสอบร้อยเอกทรงกรดพบว่าไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ตามที่กล่าวอ้าง ได้กระทำการทุจริต โดยใช้เครื่องหยั่งเสียงลงคะแน
ชิก ถึง ยี่สิบห้า คน การกระทำดังกล่าวเข้าข่ายการทุจริตหยั่งเสียงตามข้อบังคับพรรคหรือกกต ของพรรค ชัดแจ้งและ ผู้ที่มีส่วนได้เสียโดยตรงคือ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะจึงคาดหวังว่า นายชวนจะให้ความเป็นธรรม ลดความขัดแย้งภายในพรรค ที่มีอยู่ในขณะนี้ได้
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเมื่อทุกอย่างมันจบแล้วเนี่ยอยู่ ผู้กองปูเข็มเนี่ยก็เอาเอกสารเหล่านี้มายื่นต่ออีกทำไม
เรื่องนี้มาในช่วงจังหวะเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์กำลังตรวจสอบนายถาวรเสนเนียมอดีตสสสงขลาของพรรคที่ร่วมทำกิจกรรมทางการ
เมืองกับนายสุเทพเทือกสุบรรณนักการเมืองต่างพรรคจนเกิดปฏิกิริยาท้าทายจากอดีตสสที่เป็นกปปสหลายคน
ทั้งนายวิทยาแก้วภารใดนายสาธิตวงหนองเตยที่ส่งสัญญาณไม่กลัวการตรวจสอบจากพรรค
แต่ปฏิเสธที่จะให้ข่าวโดยยืนยันว่ายังรักพักประชาธิปัตย์
ที่สำคัญไม่ว่านายอภิษฎจะตัดสินใจลงโทษนายถาวรในรูปแบบไหน
ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดก็ยังต้องกล้ำกลืน
ฝ่าสมรภูมิเลือกตั้งที่รออยู่เบื้องหน้าร่วมกันอยู่ดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน